ให้ดูอันนี้ใช้คำว่าหลับไม่ได้สิ

จะจำวัดแบบนี้มันไม่ใช่ท่าเลยนะ
ตรงทางตรงทางลานวัดแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

คือถ้าเกิดอยู่ในกุฏิก็คือจำวัดนอนปกติ

แล้วก็คงจะไปไม่ไปถึงกุฏิไม่ไหวหรือยังไงเนี่ย

ใช่เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะตำรวจไปถึง
ตำรวจก็ไปที่วัดอิทัปปัตยะปัตยตาราม
อยู่ที่ผู้แคร์ของอำเภอเฉลิมพระเกียรติที่สระบุรีค่ะ
ที่แรกก็คิดแหละว่าเอ๊ะหรือว่าท่านไปกินเหล้าแล้วเมาหรือเปล่า
ว่าท่านป่วยเป็นโรคอะไรหรือเปล่าท่านสลบสลายตรงนี้หรือเปล่า
แต่คือพอไปใกล้ก็ไม่น่าจะใช่โรคแล้วแหละ

ผู้ชายคนนี้เคยบวชเคยบวชที่วัดนี้จริง
แต่ตอนนู้นเขาโดนจับศึกไปนานแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันว่าไปบวชที่ไหนมาอีกหรือเปล่า
เลยต้องแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบไหมคะ ครับ

ใช่ แล้วก็ต้องดูด้วยนะ

บัตรประชาชนระบุชื่อสุรเชษนาสมใจ
อายุหกสิบเจ็ดปีแต่ไม่เจอใบสุทธิ

ไงว่าท่านมาบวชใหม่อีกทีแล้วหรือเปล่า

ก็ต้องทำพิธีศึกก่อน
ศึกก่อนแล้วเดี๋ยวอยากจะให้คุณผู้ชมฟังนะตอนศึกอะ
เพราะคนนี้มีการพูดด้วย แอ๋มากและอธิบายตอนบวช ท่านแอ๋มากเหมือนกัน

ถึงขั้นจับหันศึกกันเลยทีเดียว โอ้โหถึง
ขั้นจับหันศึกกันเลยทีเดียว เฮ้ย เพราะว่าเมาจัดไม่ไหวไง ปัญญานะพระภิกขุ โอ้โหปัญญานะ เออใครตอนบวชใครเป็นอุปัชฌาย์ ใครเป็นอุปัชฌาย์ต้องถาม ก็ท่านปัญญา ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เลย วัดไหน วัดไหนนะ วัดอยู่ไอ้ เขาเรียก

โอ้โห เห็นไหมท่านตอบไม่รู้เรื่องเลยฮะ
ที่วัดไหนมาแล้วก็พระอุปชาคือพระรูปไหน
ท่านพูดไปถึงท่านปัญญานันทพิกุเลยนะ
แต่จริงถ้าบวชจริงคือก็บวชที่วัดอีทัพนี่แหละ
อ้าวแล้วก็ใครจะบวชให้ล่ะไม่ใช่หลวงพ่อปัญญาหรอก

แต่ดูสิคือตอบแทบจะไม่รู้เรื่องแล้วจริงค่ะ
ตำรวจเห็นว่าเอาจริงท่านก็อายุเยอะแล้วนะ

ทีนี้พอศึกแล้วก็เลยนำตัวนายสุรเชษไปโรงพักก่อน
ต้องตามญาติค่ะตามญาติให้กลับมารับต่อไปด้วยนะคะ
ท่านทำไมแอ๋ขนาดนี้นะ